พี่ตีได้ยินพี่ตีได้ยินเปล่า มาถามถึงโปรเจกต์ใหม่ของเราสองคนเลยค่ะ
ตอนนี้พี่โอยังไม่ได้เคาะออกมา

อะไรอย่างเงี้ยของเรามันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าต้องร่วมงานกับทาง บี เอส เค ก็ก็เป็นงานนะคะก็เข้าใจได้เพราะยังไงทุกอย่างผ่านทางญี่ปุ่นเรียบร้อยหมดแล้ว

ส่วนแบบเวลาอยู่ข้างนอกแล้วก็ให้เกียรติเราก็

โคตะ

ก็ดีใจมากค่ะเพราะว่าเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว

เฮ้ยอาจจะตายจริงก็ได้นะครับผมรอ
ดูฮะรอดูผมว่า อุ้ยเดี๋ยวเกือบ spoil แล้ว

มาแล้วค่ะ แสดงว่าซุ่มเงียบมากเลยเนาะเรื่องเนี้ย ใช่ครับที่จริงเราถ่ายช่วงมกราถึงมีนาเนาะ
มากกว่าค่ะ เป็นงานแสดงเรื่องแรกด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เราแบบต้องทำการบ้าน

แล้วก็หลายคนนักแสดงทุกท่านร่วมช่วยเหลือกันเยอะมากค่ะ

ซูมเฉพาะน้องผู้หญิงซูมเข้ามาซูมแคบ
ก็เป็นเรื่องที่ทางผู้ใหญ่เขาดูอยู่อยู่แล้วค่ะ

ก็ตกใจนิดนึงค่ะแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกติ
ได้คุยแล้วค่ะน้องเข้าใจน้องก็เสียใจ
ก็หนูว่าน้องหลายคนคงได้เห็นตัวอย่างว่ามันจะ
เกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากถ้าเกิดเรื่องพวกนี้

คนรอแคนแคนกลับมาอยู่ เหมือนมันมันรุนแรงขึ้นถึงขนาดว่าล่าสุดมีการเผารูปน้อง โอ้
มีขนาดนั้นก็อยากให้เข้าใจน้องนะ
เพราะว่าน้องก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน
น้องก็ไม่ได้อยากจะทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ดี
กลุ่มคนครับหรือกลุ่มแฟนคลับจะมีการรวมชื่อกันล่ารายชื่อเพื่อจะเอาผิดคนที่ปล่อยคลิปนี้ออกมา
ก็หวังว่าจะมีการดำเนินการอะไรที่เป็นจริงเป็นจัง
แล้วก็หวังว่าจะปรึกษากับทางบริษัทเรียบร้อยแล้ว

เพียงแต่ว่าไม่ได้ออกงานหรือว่ายังไงคะ

เป็นกฎของทางบริษัทที่ออกมา การทำงานของ
ตอนนี้ก็คือก็ต้องมีน้องที่เข้ามาเสริมแทน
ที่เวลาแคนไม่สามารถออกงานได้
จะมีคนที่ขึ้นมาแทน

ในการที่จะขึ้นมาแทนกันและกันตลอดเวลาได้
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยว ค่ะ ในฐานะเราเป็นกัปตันเรา ได้คุยกับน้องๆในทีมไหมว่าเราต้องระมัดระวังตัวแค่ไหนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก ก็จริงๆก็คุยเรื่อยๆตลอดนะคะ ก็แบบว่า
ถามกันเรื่อยว่าเออเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ถึงไหนอะไรแบบอัปเดตชีวิตกันเรื่อยค่ะ
อย่างนี้ก็ยิ่งยิ่งแบบมีการเช็คละเอียดไหมคะว่าใครมี ตอนไหม เข้มงวดกว่าเดิมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ต้องลองถามทางผู้ใหญ่ดูอีกทีค่ะ

เพราะรู้ว่าหนูก็ให้กำลังใจน้องทุกคนอยู่แล้ว
เฮ้ยของแบบ อันนี้อันนี้โอตาปะโอตาน่ารักมากเลยอะ

สวัสดีครับสวัสดีครับ